คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
แม่ทุกข์เลยนะบอกว่าลูกสาวแม่อยู่ในเรือนจำ
แต่ปรากฏว่ามีคนเอาบัตรประชาชนลูกสาวแม่เนี่ยนะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
ลูกอยู่ในเรือนจำแท้แล้วจะไปซื้อของได้ยังไง
แล้วมันมีจดหมายมาทวงหนี้เนี่ยเป็นแสนเลยนะคะ
เรื่องนี้แม่ก็เลยบอกว่าร้อนใจเหลือเกินอยากให้ไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ ครับ
นางสมควรทิพย์โคตรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นำหลักฐานมาร้องเรียนกับทีมข่าว
หลังจากมีเอกสารทวงหนี้จากบริษัทเช่าซื้อสินค้า
แห่งมาทวงถามหนี้เช่าซื้อ
รถจักรยานยนต์สองคันมูลค่ารวมดอกเบี้ย
ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
และยังมีเอกสารทวงหนี้จากการซื้อสินค้าอื่น
อีกมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น บาท
ซึ่งเอกสารทั้งหมดจ่าหน้าชื่อ
ผู้เช่าซื้อคือนางสาวสรรญาลูกสาวของเธอ
ซึ่งได้รับโทษคดียาเสพติด

เรือนจำคลองไผ่จังหวัดนครราชศรีมา
นางสมควรเล่าว่าได้รับหนังสือทวงหนี้
ที่มีชื่อลูกสาวเป็นผู้เช่าซื้อมาตั้งแต่เดือน

หลังจากนั้นได้ติดต่อบริษัทเช่าซื้อสินค้ากลับไปว่า

แต่บริษัทกลับแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ลูกสาวของเธอมีเอกสารรับรองการทำงานที่ห้างค้าปลีกแห่งหนึ่ง
และมีสลิปเงินเดือนเข้าออกในบัญชี
ทำให้เธอคิดว่าต้องมีใครนำบัตรประชาชนของลูกสาว
ปลอมตัวสมัครงานหรือเช่าซื้อสินค้าอย่างแน่นอน
ต่อมาเธอและหลานสาวพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม
จนกระทั่งได้ภาพถ่ายและชื่อของผู้ต้องสงสัย
จึงได้นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.บ้านเป็ด
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
และบอกเพียงว่าจะติดตามตัวคนร้ายให้
แต่นับจนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนกว่า

มันมีใบทวงหนี้มาบ่อยแล้วแม่ไปแจ้งความมา
บริษัทสี่บริษัทมันไม่มีความคืบหน้า

อะไรล่ะเราเป็นหนี้แบบไม่รู้ตัวนะ
ตอนนี้ทางครอบครัวอยากให้เจ้าหน้าที่
เร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะบัตรประชาชนของลูกสาวยังคงอยู่กับคนร้าย
อาจจะนำไปทำธุรกรรมอื่นได้อีก

และไม่อยากให้ลูกสาวรับหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ